จากเรื่องของปลาไปดูเรื่องของเพนกวินกันบ้าง
สวนสัตว์สงขลาได้สมาชิกใหม่
เป็นลูกเพนกวินน้อยน่ารักมาก
ธรรมดาเพนกวินใหญ่เขาก็น่ารักอยู่แล้ว

แล้วก็ยังมีที่ฟักอยู่ในไข่อีกสองฟองด้วยครับ
เขาเป็นสัตว์ที่น่ารักเพราะเขาขาสั้น
แล้วเขาก็ยืนดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กนะ
หน้าตาเขาก็น่ารักไหว้ในน้ำก็ได้เดินบนบกก็ได้

ใช่ครับโดยแม่นกเพนกวิน

ได้ฟักไข่และออกลูกมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ
ขณะนี้อายุเกือบสองเดือนนะครับ
โดยมีพ่อแม่เพนกวินคอยเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดอบอุ่น

เขาบอกให้ลูกหลบไปอยู่ข้างหลังเลยลูกนะ
กล้องมาแล้วลูกไม่ให้โชว์ตัว
หวงหน่อยนะไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้

ส่วนเพนกวินอีกสองตัวอยู่ระหว่างการฟักไข่
คาดว่าอีกหนึ่งเดือนจะลืมตาดูโลกได้แล้วจ้า
พี่น้องออกมาอีกสองตัว

สวนสัตว์สงขลามีเพนกวินรวม หก คู่จำนวน สิบสอง ตัว
ไข่ออกมาแล้วสามตัวรวมเป็นสิบห้าตัวแล้วนะครับ

เป็นเพนกวินที่จัดแสดงพาเรทเพนกวินให้ประชาชน
ที่ไปเที่ยวสวนสัตว์สงขลาได้ชมกันทุกวัน

ที่ผ่านมานะครับได้รับการดูแลจากคนเลี้ยงเป็นอย่างดี
ทำให้เพนกวินออกไข่และฟักออกมาเป็นตัว

ซึ่งหากไข่เพนกวินทั้งสองฟองฟักออกมาเป็นตัวแล้ว

จะเปิดให้ประชาชนได้ร่วมกันตั้งชื่อเพนกวินทั้ง สาม ตัว

ผมมีตั้งชื่อน้องยีราฟที่กรุงเทพนี่แหละ

ตอนนั้นผมเป็นเด็กอยู่ปหนึ่งปสองเนี่ย
ผมตั้งให้ชื่อยิ้มเพราะคุณแม่เขาชื่อแย้ม
ให้ชื่อยิ้มได้รางวัลด้วยคุณ
เที่ยวสวนสัตว์ฟรีตั้งหนึ่งปีแน่ นะฮะ ไปทุกวันเลยว่างๆก็ไปตลอดเลยนะฮะก็นะครับเพนกวินที่เห็น แล้วไปทุกวันเลย
เป็นเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบหรือว่าเพนกวินเปบรูนะฮะ
หรือว่าปาตรังก้านะครับจัดเป็นเพนกวินขนาดกลาง
ความสูงเมื่อโตเต็มที่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรฟุตนิดนะฮะ

มีจุดเด่นก็คือสีน้ำตาลขออภัย
สีดำคาดหน้าอกบริเวณใต้คอรอบดวงตา
มีสีขาวจะงอยปากเป็นเนื้อสีชมพูหน้าตาแบบนี้

เพนกวินออกลูกเป็นไข่ครั้งละสองฟอง
โดยตัวผู้เป็นฝ่ายกกไข่นาน สี่สิบห้า วัน
นี่พ่อเลี้ยงดูลูกนะฮะ

เมื่อพ่อแม่นกไม่ได้อยู่ดูแลนะจะป้องกันตัวเองด้วยอะไรรู้ไหม
ด้วยการถ่ายมูลใส่ผู้คุกคาม

เขาจะใช้วิธีหันหลังถีบก็ได้
หีบเศษหินหรือว่าเศษกรวดใส่เลย
เขาไม่ได้ถีบตรงนะที่ตัวเขาถีบเศษหินใส่
ซึ่งเพนกวินชนิดนี้นิยมเลี้ยงตามสวนสัตว์ในประเทศไทยนะครับ

ตอนที่เขาเดินมากันหลายตัว
ทำไมต้องบอกให้ทำนี่ก็บ้าจี้ทำตลอด